นะคะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
กับคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ บอกอยากเห็น ครับ
เพราะว่าคุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่ารอยพญานาค
หลังจากที่คุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่าคุณแม่นั่งกรรมฐานตอนกลางคืนใช่ไหมคะอ่า
แล้วก็ด้านหน้าที่สาราเขามีการเทพื้นปูน

แสดงอิทธิฤทธิปฏิหารให้เห็นหลังจากนั่งสมาธินั่งกรรมฐานกันทั้งคืน
คุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่าก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ก็ไม่เห็นมีอะไรผ่านไม่ได้เห็นเป็น
มีตัวอะไรหรือใครมาทำอะไรไม่ใช่ฝีมือคน

คุณเฟี้ยวฟ้าก็เลยเชื่อว่านี่คือพญานาคแน่
เราก็เลยอยากจะไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเอ๊ะมันยังไง

ส่วนใหญ่คนที่ดูก็ไม่ค่อยเชื่ออ้าวพูดลงละ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเมื่อวานคือเราเล่าเรื่องนี้ไปใช่ไหมล่ะ

คุณผู้ชมก็บอกว่าไหนดูหน่อยซิกล้องวงจรปิดน่ะเห็นภาพอะไรบ้าง
ถ้ามีก็เอามาเปิดดูเลยว่าคืนวันนั้นเนี่ยไม่มีอะไรผ่านไม่มีงูเลื้อยผ่าน
ไม่มีใครมาทำให้มันรอยเกิดขึ้น
สิ้นสงสัยไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปเลยนะคะ
สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์ที่เชียงใหม่

คุณเฟี้ยวฟ้าพาทีมข่าวของเราไปดูจุดที่ก่อสร้างสาราปู่อินนาคราช ครับ
ก็จะนำรูปปั้นของปู่อินนคราชไว้ที่สาลานี้นะคะ
แต่ยังไม่ได้บอกใครเป็นทางการ
แม่ของคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยนั่งกรรมฐานแล้วนิมิตเห็นปู่อินนคราช
แล้วก็มาเจอรอยที่อยู่ที่พื้นปูนนะคะ
เพราะว่าได้มีการเทพื้นปูนก่อสร้างสาราเอาไว้
ตอนเช้าอะเจอเจอรอยแบบนี้ครับ

เอาก็ลองดูสิมันคล้ายไหมล่ะ
มันคล้ายงูเลื้อยผ่าน
เธอบอกว่าถ้าเป็นงูเนี่ยเธอไม่เชื่อว่าจะต้องเป็นแค่งู
เธอบอกแบบนี้นะไม่ใช่แค่งูธรรมดา
เพราะว่าปูนเนี่ยปูนยังไม่แห้ง
ถ้าเป็นงูธรรมดาเนี่ย ปูนมันต้องกัด
มันกัดท้องงูเธอบอกแบบนี้
มันจะทนซิมอะไรอย่างนี้ปูนแบบมันกัดท้องงูอืม
แล้วปูนสีก็ต่างจากสีที่เทพื้นปูนเอาไว้
ปูนที่เป็นรอยคล้ายรอยเลื้อยอะค่ะ
สีมันต่างจากปูนบริเวณอื่น
คุณผู้ชมลองดูนะคุณเฟี้ยวฟ้าวบอกกับเราแบบนี้นะ

วันที่เจอรอยนี้เนี่ยนะมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เดินทางมาตามหารอยนี้
เพราะเขาฝันฝันเห็นปู่อินนคราชเลื้อยผ่านตรงนี้

ไปหาคุณเฟี้ยวฟ้าวเพราะฝันเห็นปู่อินนาคาราชเลื้อยผ่าน
คุณเฟี้ยวฟ้าบอกว่าโอ้ยทำไมมันประจวบเหมาะตรงกันแบบนี้ล่ะ

มันเป๊ะเลยเธอไม่ได้บอกใคร

เธอไม่ได้บอกใครแต่สามีพระยาคู่นี้ไปเลย
เธอก็เลยเชื่อว่าเป็นรอยของปู่อินนคราชเสด็จมา
ทำรอยให้ลูกได้เห็นเป็นบุญตา
ทีนี้แหละทีมข่าวบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคุณเฟี้ยวฟ้าว
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะเล่าข่าวเรื่องนี้ไปตั้งแต่เมื่อวาน
คุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่าติดกล้องวงจรปิด
คุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ว่าไม่ใช่ฝีมือคนว่าไม่ได้มีใครมาแกล้งมาทำให้เป็นรอย
งั้นเราขอดูได้ไหมล่ะให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันได้ไหมล่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นช่วงข้ามคืนก่อนที่จะมาเห็นรอยนี้ตอนเช้าเนี่ย

จบใช่มันก็จะได้แบบสิ้นสงสัยกัน
คุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่ามีกล้องวงจรปิดจริง

คนดูแลกล้องวงจรปิดไปต่างจังหวัด

ต้องรอคนที่เขาดูแลกล้องวงจรปิดมาเปิดให้ดูตอนนี้ไปต่างจังหวัด

หนูได้เห็นแบบนี้ความปิติหนูตื้นตันมากเลย
คือเป็นปฏิหารตรงที่ว่า

ไม่มีเพราะว่าเราเป็นห่วงด้วยซ้ำว่ากลัวปูนจะไม่เรียบ
พอตอนรุ่งเช้าที่ที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นรอยแล้วอิมก็บินมาพอบินมาปุ๊บอิมก็เลยถามถามพวกผู้รู้เกี่ยวกับการก่อ
แล้วอย่างเงี้ทำไมสีไม่เหมือนกันเพราะจริงจริงแล้วถ้าสีปูนกดลงไปก็ต้องเป็นสีนี้ใช่ไหมชาวบ้านก็บอกใช่
คือจะมีรูปปั้นของปู่อินนคราช
หนูก็เลยว่าอุ๊ยปู่วางอนาเขตตรงนี้เลยอะ

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยความที่เธอก็มีความเชื่อเรื่องของพญานาคมากครับ

แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็มีเรื่องแปลกนะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเธอติดไว้มุมไหนนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรื่องกล้องเดี๋ยวเราว่ากันนะ

เพราะว่าอยู่ดีคุณสุชาดาทีมข่าวของเรา
สัมภาษณ์คุณเฟี้ยวฟ้าวอยู่ใช่ไหมครับ
แบงค์ยี่สิบแบงค์เนี้ยตกลงที่พื้นเฉยเลย
แล้วคุณเฟี้ยวฟ้าวก็เลยบอกว่าอุ้ยเป็นเรื่องประหลาดใจนะ

เพราะตรงนี้คือจุดที่จะตั้งรูปปั้นของปู่อินพญานาคปู่อินนคราชพอดี
ปู่อินคงให้โชคแหละ
เธอบอกแบบนี้ก็เลยถ่ายรูปแบงค์ยี่สิบของคุณสุชาดาไว้แบบใกล้หน่อย

เพราะว่าบางทีเค้าอาจจะเป็นมันตกไปเองก็ได้ใช่ไหม
ตามหลักวิทยาศาสตร์คนถือของมันก็ตกได้

ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ

ทีมข่าวก็งั้นขออนุญาตคุยกับ

ก็บอกว่าคือก่อนที่จะมีรอยพญานาคเนี่ยนะ

มิตเห็นว่าเป็นชาวต่างชาติพาลูกสาวมาไหว้พระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้าแล้วก็มีปาฏิหาริย์พระพุทธเจ้าลอยขึ้นบนท้องฟ้าอันนี้แม่นิมิตเห็นนะ แล้วก็มีลูกแก้วอยู่ในท้องจากนั้นเลื้อยออกมาเป็นงู ก็เลยเชื่อว่านี่คือปู่อินนคราชมาสำแดงอิทธิฤทธิ์แม่ก็เลยขอขอเลยว่าถ้ามีจริง ถ้าท่านมีจริงออกมา ทำไมฮะ
เลย รอยพญานาค ที่พื้นปูนเป็นสถานที่ที่จะตั้งปู่อินนคราชพอดี แม่ก็เลยบอกว่าก็แม่เชื่อน่ะก็แม่เชื่อว่าท่านมาโปรดชาวโลกจริงๆคนที่ไม่เชื่อบอกว่าเป็นรอยลากสายยางบ้างล่ะเป็นรอยอะไรบ้างล่ะแม่บอกว่าถ้ามันเป็นรอยลากสายยางเนี่อืมยมาทำให้ดูหน่อยสิว่าลากสายยางแล้วจะเป็นรอยแบบนี้ไหม สำหรับแม่นี่
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าแม่เชื่อเป็นเรื่องจริงแล้วก็ล้านล้านเปอร์เซ็นต์พอแสดงปาฏิหาริย์ล้านล้านเปอร์เซ็นต์คือว่าตอนนี้มนุษย์เขากำลังโจมตีท่านเนี่ยค่ะแล้วแม่ก็สวดมนต์ทุกวันทุกวันบอกว่าเออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริง ที่ตอนนี้มนุษย์เขากำลังโจมตีกำลังไม่เจ้าไม่อยากให้มีมนุษย์มีบาปมีกรรมขอให้แสดงปาฏิหาริย์อะไรให้มนุษย์ได้เห็น
เธออันนี้เรื่องจริง แม่จะอธิษฐานขอทุกวันเวลาแม่จะกรวดน้ำตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดว่าคิดว่าเขาเขาเทปูนธรรมดาคือแม่จะต้องมาตรวจตาว่าเขาเขาลาดพื้น
นี้ก็แล้วกัน ลองเอาสายยาง แล้วก็ลองมาทำให้เกิดรอยมาลากลากลากแบบเนี้ยที่บริเวณพื้นปูนนะคะครับ อ่า
ว่ารอยจะออกมาเป็นลักษณะไหนยังไงเดี๋ยวลองให้คุณสุชาดาทดลองดูนะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันลงพื้นที่มาแล้วก็อยากจะลองพิสูจน์ดูว่า
ถ้าเราเอาสายยางที่บอกว่าหลายคนที่บอกว่าสงสัยอาจจะเป็นสายยางหรือเปล่า
เอาวางไว้แล้วมันมีการหักมีการทับแล้วก็ทำให้ปูเนี่ยเป็นร่องรอยแบบนี้
ซึ่งจากที่ดิฉันลองหักแล้ว สายยางมันจะสามารถหักได้ประมาณเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม
มันจะไม่สามารถหักหักได้สั้นขนาดนั้น
นี่ค่ะอันนี้คือการหักของสายยาง
ซึ่งถ้าลองอีกมุมนึงก็คือวางเอาไว้แบบนี้นะในลักษณะแบบนี้
ถ้ามีสายยางเผอิญมาวางไว้ตอนที่ปูนยังไม่แห้งแล้วมีคนมาดึง
สายยางมันจะตรงอะคุณผู้ชม
นี่เป็นการลักษณะวัดรอยขดมากกว่าเพราะว่าปูนมันแห้งไปแล้ว ปูนมันแห้งค่ะ
ก็เลยจะลองดูว่ารอยขดรอยโค้งเนี่ยจะเหมือนกับรอยที่คุณเฟี้ยวฟ้าวเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ไงว่าคือยังไง
คือสายยางเส้นนี้มันก็เพราะว่ามันอาจจะเป็นเชือกหรือว่าอะไรมันก็เยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะ
ถ้ามันจะไม่ใช่พญานาคจริงอะนะ
หรือจะเป็นงูเลื้อยผ่านก็ไม่รู้
เพราะว่ากล้องวงจรปิดคุณเฟี้ยฟ้าเธอบอกว่าตอนนี้เปิดไม่ได้

คนที่เขาเป็นคนดูแลกล้องวงจรปิดของสำนักปฏิบัติธรรมของเธอเขาไม่อยู่ใช่ไหม
เพียงแต่ว่าคนเขาอยากเออถ้าเปิดมามันก็สิ้นสงสัย

ถ้าโพสต์ก่อนวันรางวัลออกซะก็สิ้นเรื่องสิ้นราวอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่ไงก็หลายเรื่องนะคะที่คนก็สงสัยอยากจะได้คำตอบจากคุณเฟี้ยวฟ้าวอะนะ
ทีนี้ค่ะ เรื่องของร่องรอยที่คุณเฟี้ยวฟ้าวเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
นะคะตกลงแล้วกี่รอยกันแน่
นี่เอามากั้นไว้เลยนะอย่างนี้นะ คลุมพลาสติกเลยนะตกลงแล้ว
กี่รอยกันแน่คือเมื่อวานเนี้ยนักข่าวประจำจังหวัดเชียงใหม่เขาก็นับสิบสามรอย

วันนี้คุณสุชาดาไป บอกว่าสิบสองรอย แล้วคุณเฟี้ยวฟ้าวบอกว่าสิบสี่รอย

ความยาวก็ประมาณสามเมตรนะคะ

ก็เปรียบเทียบลักษณะดูเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ายังไงจะงูจะอะไรก็ไม่เนี่ยถ้าเกิดวัดความยาวก็ประมาณนี้แหละ
ทำไมมันก็มันก็เป็นแท่นปูนแผ่นเดียวกันทำไมมันขีดมันนับได้ไม่เท่ากัน

บางคนอาจจะมองว่าขีดนี้จางขีดนี้ชัดไม่ชัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ไม่ได้จะใบ้อะไรนะคุณผู้ชมแค่แบบนับไม่เท่ากันเฉยนะแค่เล่าให้ฟัง

คือพอมีข่าวนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านก็ไปดูกันเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมไปดูรอยปู่อินนคราชอะนะคะ

แล้วก็พยายามจะดูว่ากี่รอยไง หลายคนบอกคงจะสิบสามรอยแหละเพราะว่าจะสงกรานต์วันที่สิบสามเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ก็ไม่รู้หลายคนบอกทีมข่าวเราแบบนี้ไง

ทีนี้ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ

หมอปลาบอกว่าได้เห็นภาพแล้วล่ะ

หมอปลาบอกว่าถ้าถามผมนะผมไม่เชื่อ
ผมว่ามันคือรอยเรียกยอดไลค์ยอดติดตามในเพจ
ถ้าเป็นรอยพญานาคจริงพญานาคคงถูกปูนกัดตายไปแล้ว
เพราะปูนยังไม่แห้งดีก็เลยแนะนำบอกว่าคุณเฟี้ยวฟ้าว
เปิดดูเลยเอากล้องวงจรปิดเอาภาพในกล้องวงจรปิดมาให้ทุกคนดูเลย

ผมท้าเลยว่าเขาไม่กล้าเอากล้องวงจรปิดมาเปิดแน่นอน
เพราะสถานที่ปฏิบัติธรรมที่กำลังก่อสร้างเนี่ย
เขาติดกล้องวงจรปิดเยอะมาก แต่ตรงนี้ผมกล้าบอกแล้วว่า
เขาไม่กล้าเอามาเปิด เขาอาจจะบอกว่า
กล้องเสียพญานาคเขาบำเพ็ญเพียร
เขาไม่มาแสวงหาผลประโยชน์กับมนุษย์หรอก
พญานาคเขาต้องบำเพ็ญเพียรอยู่ในสถานที่สงบ
แต่อันนี้คือพญานาคแสวงหาผลประโยชน์จากมนุษย์
สมมุติ ถ้ามันเป็นพญานาคอย่างที่เขาพูด
ตอนนี้พญานาคก็คงจะโดนปูนกัดตายไปแล้วครับ
คุณอิมเฟี้ยวฟ้าวไม่ได้บอกว่ากล้องเสียนะฮะ ค่ะ
บอกว่ากล้องเนี่ยตอนนี้ไม่มีคนเปิดได้
เนื่องจากคนดูแลเขาไม่อยู่
ค่ะ บังเอิญจังหวะไม่อยู่พอดี
ท่านผู้ชมครับที่เราไปไปดูตรงนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกฮะ

เนื่องจากต้องยอมรับนะครับว่าคนก็อยากจะให้คุณเฟี้ยวฟ้าวเธอ
เคลียร์ให้ชัดมาตั้งแต่เรื่องของการถูกลอตเตอรี่บ่อย
ก็โพสต์เวลาที่ซื้อมาซะก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกรางวัลเนี่ย
หลายหลายวันก็ได้ล่าสุดก็โพสต์แบบ ช่วงเวลาแบบใกล้ใกล้กัน
แทบจะเวลาเดียวกันก็แล้วแต่ความเชื่อกันไปนะฮะ
แต่ทีนี้มันก็สืบเนื่องมาจากว่าเธอก็มีสำนักปฏิบัติธรรมใช่ไหมฮะ
ชัดว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะหลั่งไหลอะไรไปกันเยอะ
แต่ถ้าศรัทธาไปกันเยอะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความศรัทธาใช่ไหมถ้าศรัทธาในเรื่องที่คุณเฟี้ยวฟ้าวกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
อาจารย์ออส รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะฮะเราก็ไปถามนะฮะอาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มเกษตรนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่าอ๋อรอยพญานาคที่คุณเฟี้ยวฟ้าเอามาโพสต์เนี่ยนะ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วแต่
แต่ส่วนตัวอาจารย์ออสดูแล้วยืนยันว่าไม่ใช่รอยพญานาค แต่มันเป็นรอยปูนนั่นแหละนะ เวลาเทพื้นปูนใหม่ๆเนี่ยบางทีมันก็มีร่องมีรอยอะไรเกิดขึ้นได้
รอยที่เห็นมันก็คือรอยปูนที่มีการทำขึ้นใหม่ เนื่องจากว่าเป็นรอยที่เป็นลักษณะรอยนูนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำขึ้นใหม่แน่นอน เนื่องจากว่าสี มันไม่เหมือนกันนะครับ สีของปูนที่แห้งก็คือตรงพื้นปูน
ส่วนสีที่มาทำเป็นรอยเนี่ยคล้ายๆกับเอาไม้กวาดไปจุ่ม ตัวปูนซีเมนต์แล้วก็มาลากเป็นรอยเลื้อยนะครับถ้าเราจะจับผิด สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถ ที่จะบอกได้ดังนี้ก็คือหนึ่งนะครับ
ถ้าเป็นรอยพญานาคจริงรอยจะต้องเป็นร่องลึกลงไปที่พื้นปูนแต่ตรงนี้เป็นรอยนูนขึ้นมาบนพื้นปูน
อันที่สองนะครับสีของปูนจะต้องเท่ากันนะครับแต่ตัวนี้เป็นสีสีปูนแบบใหม่นะครับมีความเข้มขึ้น
ประเด็นที่สามก็คือรอยการโค้งเนี่ยมันค่อนข้างจะหยัก มากเกินไปพญานาคตัวใหญ่ มันจะต้องมีการโค้งที่ค่อนข้างยาวนะครับ
นี่ฮะอาจารย์ออสบอกพญานาคท่านตัวใหญ่ ค่ะถ้าเลื้อยจะต้องมีองศาในการเลื้อยไม่ได้แบบรอยเลื้อยแบบจะสั้นขดแบบนี้

ขนาดคุณสุชาดาใช้สายยางมันยังขดไม่พอ

ฟังพระมหาภัยวันหน่อยนะครับ
พระมหาภัยวันนะครับท่านบอกว่า
คือท่านมองว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นรอยพญานาคนะ
แล้วรอยเนี้ยมันเกิดขึ้นตรงจุดที่คุณอิมเฟี้ยวฟ้าว
กำลังมาก่อสร้างสาราพญานาค
คนที่บอกว่าพญานาคเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่าเป็นพญานาค
ถ้ามีกล้องวงจรปิดก็เอาออกมายืนยัน

อันนี้ท่านจะเชื่อเลยว่าใช่พญานาค
มาจะเชื่อด้วยคนนึงถ้ามันเห็นจริงนะ

ดีกว่าไหมทำให้มันเป็นสถานที่ที่มันสอนธรรมะดีกว่า
ดีกว่าสอนว่างวดนี้ถูก
แล้วงวดนี้เจอรอยพญานาคอีกแล้วงวดนี้เจอหัวหมูอีกแล้ว จะมาว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะ อ่า
นี่แหละฮะเราก็ไป ถามหาความจริงมาให้

ก็รอดูคนดูแลกล้องวงจรปิดกลับมาไหมล่ะ
เดี๋ยวต้องกลับมาเดี๋ยวเขาต้องมีงานใหญ่ใช่ไหมอีกไม่กี่วันใช่ไหมฮะ

แต่ก็ต้องเอาให้ชัดว่าเออมันใช่ในคืนวันนั้น

โอ้โหคุณแม่ของคุณเฟี้ยวฟ้าเขานั่งสมาธิทั้งคืนนี่